ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนสาวพี่สาวน้องสาวหลากหลายเพศมากนะคะ
แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับความเท่าเทียมกันทุกด้านเลยนะคะ
อย่างเร็วนี้นะคะเจ้าตัวก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมพลายค่ะ
พี่เกดนะคะยอมรับเลยว่าความสุขของเจ้าตัวในวัยนี้มีไม่กี่อย่างนะคุณผู้ชมนะคะ
อย่างแรกก็คือการอยู่กับน้องสกายลูกชายของแก้วหัวแหวนค่ะโตเป็นนุ่มแล้ว

และอีกอย่างนะคะก็เวลาอยู่กับเพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนสาวนี่แหละค่ะ
เห็นดำบอกว่าอยากไปเที่ยวทะเลอีกแล้วเพราะว่ามันได้ใส่ชุดบิกินี่

ลูกรอชมความแซ่บของแม่ได้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไง

สำหรับพี่ลูกเกดนะคะมองว่าร้อนเบอร์นี้
มันทำให้มีความสุขในการเที่ยวทะเลลดลงไหม

เกดได้ย้อนกลับไปดูรูปใช่ไหมคะ
ส่วนมากในไอจีเกดจะเป็นแบบชุดว่ายน้ำ
หนูก็แบบเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำไปแล้วคือแบบมัน เวลาเราได้ไปอยู่ทะเลเราเราได้ relax ปลดปล่อยแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง
เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเรา
เวลาเราโพสต์อะไรเราก็อยากจะโพสต์อะไรที่ทำให้เรามีความสุข
ในช่วงนี้อากาศมันร้อนมากขึ้น

มันมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการเที่ยวทะเลไหม

ยิ่งหาเหตุผลไปทะเลค่ะ
จะร้อนยังไงดิฉันก็อยู่ทะเลค่ะ
จะร้อนยังไงดิฉันก็อยู่ทะเลค่ะ เป็นไอดอลนะคะ จริง เพราะว่าทะเลคือ number one การไปทะเล ตัวแม่ตัวมัม ค่ะ